ทุกผู้ชมครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดชาวบ้านนี่แตกตื่น
เดี๋ยวให้น้องมิ้นเนี่ยช่วยดูด้วย เขาบอกแสงกระสือ ทำไมคะ
อันนี้ไม่ใช่หนังใช่ไหม อ๋อไม่ใช่หนังนี่นี่นี่นี่
ตัวเดิมป่ะเนี่ยมาอีกแล้วเหรอ ไม่ใช่กระสือที่ติเคยไปล่ากระสือ
อันนั้นที่ลบบุรีนะ นี่ที่ร้อยเอ็ด เขาบอกแสงกระสือ นี่ตัวใหม่เหรอคะ
เดี๋ยวนะนี่สตูเรามีพระจันทร์ถึงสองดวงเลยเหรอคะสีเลือดดวงหนึ่ง
พระจันทร์ธรรมดาอีกดวงหนึ่งเหรอคะ สื่อไม่เท่าไหร่เสียงหมาหอนเนี่ย
ไก่เกยตรงนั้นยังดีอยู่ไหมยังอยู่ดีไหมน่ะ อ่านี่ฮะ
คือชาวบ้านที่ร้อยเอ็ดนะครับตำบลท่าศรีดาอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด
นี่เหรอ เห็นไหม นี่ลอยลอยลอยลอยลอยไปนู่นนะฮะ แสงขาวขาว
เขาบอกเขาเจอตอนตีสี่นะฮะยี่สิบเก้าตุลาคม ทีแรกเป็นจุดเล็ก
อ่า พอดูไปดูมาทีแรกเอ๊ะดาวหรือเปล่าบนท้องฟ้าอ่า
ตีสี่อาจจะแบบดาวอาจจะยังไม่หมดค่ะดูไปดูมาถึงกับภาวะนะฮะ
กระสือ โทษนะคะไส้มันมาเป็นแนวยาวอย่างนั้นเลยเหรอคะ อันนี้เห็นไหมมันสะบัดไส้นี่เห็นไหมน้องมิ้นกลัวไหมล่ะ มันหัวมันอ่า ถ้าถามมิ้นอะ

แมงกระพุนอะไรไปอยู่บนท้องฟ้า ก้อนเมฆเออแต่ว่า

แกว่งไปแกว่งมาอย่างนี้ตีสี่นะ

มันไม่ได้ลอยแล้วสะบัดไปสะบัดมาอย่างนี้
พี่อุ๋ยมันมีสิ่งที่เรียกว่าลมอยู่

เคยได้ยินหรือเปล่ากระสือกลางวันมันเป็นหญิง
คุณครูวิชาวิทยาศาสตร์จำชื่อภาคภูมิพันธ์สถิตย์แล้วนะตอนนี้
มีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดาเห็นไหม
แต่กลางคืนมีหัวกับไส้ลอยไปลอยมา
ไม่มันเหมือนกระดาษนะพี่อุ๋ยลองดูสิเห็นไหมมันปลิวเหมือนกระดาษโดนลมเลย

คนมาถ่ายคลิปนี่มันสู้เห็นไหม

อ่านี่ กระสือในสตูเรา

เราจำลองมาเหมือนของจริงเด๊ะเลย

ทุกผู้ชมครับนี่นะฮะตีสี่นะฮะยี่สิบเก้า

ชาวบ้านที่ตะมนต์ท่าศรีดาอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด

ค่ะบอกโอ้ไส้ทะลัก

ทะลักเลยเห็นไหม ส่งมาแบบนี้อะ

อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบให้เหลือเกิน

เดี๋ยวดูหน่อยว่าจะให้ใครไปดี

แถวนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่วัดด้วยนะ

จังหวัดร้อยเอ็ดจุดที่ชาวบ้านบอก

กระสือลอยไปลอยมาตอนเช้ามืดมาสองวันก่อนนี่ หลวงพ่อนี่แล้ว ตามหาเจอตัวแล้วนะฮะ
คนที่ถ่ายคลิปได้นะครับ คุณพี่บุญยืนนะฮะอายุห้าสิบห้าปี ชาวบ้านที่เห็นกระสือ นี่
พี่บุญยืนก็บอกตีสี่นะยี่สิบเก้าตุลาคมวันนั้นตื่นมาเพื่อจะเข้าห้องน้ำหลังบ้าน
สังเกตเห็นดวงไฟแบบประหลาดประหลาดทีแรกเป็นจุดเดียว พักนึงเนี่ยเอ้ย
มันแบบกลายเป็นแบบยาวออกมาอย่างนี้กระพริบวิบวับลอยไปลอยมาอยู่กอไผ่หลังบ้านด้วยตกใจต้องรีบ
เออ แล้วคืนนั้นนอนหลับไหม เออ จริงไหม ไม่นอนนอนไม่หลับ
ที่ว่าเอาพุทธรูปมาขอดจริงใช่ไหม จริง
นี่ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปแถวนั้นเป็นพื้นที่วัดด้วยใช่ไหมฮะ
เจอหลวงพ่อพอดีนะฮะท่านจ้าวาดวัดนาสมบูรณ์นะฮะ
พระอาจารย์จิลวัตรยานวโรก็เลยถามหลวงพ่อ
นี่แม่ตอนเดินบินทบาทอยู่กับนี่ลูกศิษย์วัดอะ สุดท้ายหลวงพ่อบอกไม่ต้องตกใจกันมาก
อัตมาเฉลยเลยก็แล้วกันที่เห็นเนี่ยคือว่าว ว่าวใช่

ข้างบนมันดูมันดูไกล ว่าวจุลาของวัดเอามาให้เด็กวัดเนี่ยเล่น
แล้วก็ผูกเอาไว้กลางวันไม่เท่าไหร่กลางคืนนี่
พอกลางคืนมันก็เรืองแสงไง
แล้วพอกระแสลมมันหมดมันก็ค่อยลอยลอยลอยแล้วก็ไปตกอยู่แถวกอไผ่หลังบ้านชาวบ้าน นั่นกลางวัน
ตอนซ้ายมือเนี่ยช่วงยังมีแสงอยู่
เด็กวัดยังถ่ายภาพถ่ายคลิปเอาไว้เลย
พอกลางคืนเนี่ย ลมมันหมดแต่มันยังคงลอยอยู่
แล้วไปอยู่แถวกอไผ่ชาวบ้านเลยคิดว่ากระสือ
เกิดจากไฟว่าวที่น้องกันมามาติดประดับตรงนี้ ทีนี้ว่าวลงตอนกลางคืนลมหมด มันตกมาค้างที่กอไผ่ ยายเตี้ยตื่นมากลางดึก มาเห็นไฟว่าวแสงวูบวาบวูบวาบ ที่ผีกระสือหลอกที่
บอกท่านก็ไม่ได้หลอกไม่ได้ไปอะไรด้วยนะคือชาวบ้านเนี่ยเวลาเจออะไรเนี่ย
ท่านเลยฝากบอกอย่าเพิ่งหลงเชื่ออย่าเพิ่งแตกตื่น
กระสืออะไรพวกนี้ไม่มีจริงหรอกอ่านี่มันคือว่าว
ที่เด็กเอาไฟเนี่ยไปประดับตกแต่งเอาไว้ อ่าพี่บุญยืนกับชาวบ้านจะได้สบายใจ
ค่ะ ว่าวติดไฟ เราก็หาคำตอบให้เรียบร้อย
ติไม่ต้องไปแล้ว นะคะพี่อุ๋ยจะไปแทน